ซึ่งท่านองคมนตรีเองก็ขอให้ประชาชนมีความอดทน
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะ

ในช่วงบ่ายนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัย
ก็ได้มีการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อมาประชุมติดตามและรายงานสถานการณ์ล่าสุดของพายุปลาบึกนะคะ
ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดนะคะในการรายงานในที่ประชุมในครั้งนี้นะคะ
โดยรวมการให้ความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ของทุกฝ่ายนะคะ

ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัยก็เน้นย้ำนะคะว่า
การช่วยเหลือประชาชนในครั้งนี้จะต้องช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
เพื่อให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยสูงสุดค่ะ
โดยในการประชุมในครั้งนี้นะคะก็มีองค์คมนตรีทั้งสี่ท่าน
ประกอบด้วยนายพลกรสุวรรณรัฐ
พร้อมด้วยพลเอกดาวพงศ์รัตนสุวรรณ

พลเรือเอกพงเทพหนูเทพ
มาติดตามสถานการณ์และรับฟังรายงานสถานการณ์
การให้ความช่วยเหลือประชาชนในระดับพื้นที่เหตุการณ์พายุโซนร้อนปลาบึก
โดยมีพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ในฐานะผู้บัญชาการกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ
ประชุมวีดีโอคอนเฟอร์เนสไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด
ทั้ง สิบสี่ จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้รวมถึงจังหวัดเพชรชบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
โดยในการรับฟังรายงานในครั้งนี้นะคะนายพลกรสุวรรณรัฐองคมนตรี
ได้ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ทั้งสิบสี่จังหวัดภาคใต้ค่ะ
รวมถึงจังหวัดเพชรชบุรีและจังหวัดประจวบคิริขันในการเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์พายุโซนร้อนปลาบึก
โดยกล่าวว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระกระแสรับสั่งหลายประการค่ะ
โดยเฉพาะการเตรียมแผนป้องกันบรรเทาฟื้นฟูเผชิญเหตุ
และให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติทุกรูปแบบ
ซึ่งการมาร่วมประชุมในวันนี้นะคะมาเพื่อเยี่ยมเยี่ยน
และให้กำลังใจผู้รับผิดชอบผู้ปฏิบัติงานในทุกฝ่ายค่ะ
การเตรียมแผน พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชน
เป็นแผนป้องกันเป็นแผนแผนบรรเทา แผนเผชิญเหตุ
แล้วก็แผนที่จะฟื้นฟูเมื่อพี่น้องประชาชนในประเทศประสบภัยพิบัติทุกรูปแบบ
คราวนี้จากการพยากรณ์ของหน่วยงานหลายหน่วยก็ตรงกันว่า
พายุลูกนี้ น่าจะมีความ รุนแรง ไม่แพ้
พายุแฮเรียสเมื่อเกิดขึ้นใน เดือนกรกฎาคม
ย้ำว่าเรามาเพื่อที่จะมาเยี่ยมเยี่ยน
และให้กำลังใจผู้รับผิดชอบผู้ปฏิบัติงานทุกฝ่าย
รวมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและทีมงานของท่านใน จังหวัดภาคใต้ทั้งหมดด้วย
รวมทั้ง ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีด้วยครับ
โดยบอกว่านโยบายในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ในขณะนี้คือไม่ใช่แค่แจ้งเตือนให้ประชาชนรับทราบเท่านั้นนะคะ
เมื่อถึงการตัดสินใจที่จะต้องดำเนินการ
และสั่งงานให้ประชาชนได้รับทราบทันที
พร้อมกันนี้ค่ะยังได้ย้ำให้ทุกหน่วยงานในพื้นที่
บูรณาการงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด
เพราะข้อมูลโดยละเอียดแต่ละพื้นที่นั้นมีความแตกต่างกันค่ะ การดำเนินการในเรื่องของป้องกันอันตรายภัยในครั้งนี้คือไม่
แจ้งเตือนเท่านั้น เมื่อถึง การตัดสินใจที่จะต้องดำเนินการ เช่น ห้ามเรือออก ไปออกออกไปในทะเล
เรื่องของการเตรียมอพยพในเรื่องของดินถล่ม
ก็จะต้องรับข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆนี้แล้วสั่งการไม่ให้ประชาชน
เช่นอพยพคนหรือไม่ให้ออกไปนะครับไม่ให้เดินเรือ
นะครับ เพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆในพื้นที่นั้นจะต้องปฏิบัติงานร่วมกันโดยใกล้ชิด
เพราะข้อมูลโดยละเอียดนั้นแต่ละพื้นที่จะต่างกันนะครับ
ด้านนายสุทัศน์วีสกุลค่ะผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร
ได้กล่าวรายงานสถานการณ์ล่าสุดนะคะว่าวันที่สี่ถึงวันที่หกนี้นะคะ
จะมีอิทธิพลของฝนตกหนักจากพายุนี้และจะส่งผลให้คลื่นลมแรง
และก็มีลมแรงบางพื้นที่ค่ะรวมถึงเกิดคลื่นซัดถึงฝั่งระดับน้ำทะเลสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ
ในการประชุมในครั้งนี้นะคะทุกฝ่ายก็ได้มีการรายงานสถานการณ์
แล้วก็ ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งคาดว่าสถานการณ์ของพายุปา
บึกนะคะที่มีการรายงานที่ประชุมในครั้งนี้นะคะวันที่เจ็ดทุกอย่างจะมีการคลี่คลายลงค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ ขอบคุณคุณสิริวัณรักษัตริย์ด้วยนะคะ